อ๋อค่ะวันนี้เอาเอางั้นเอาเป็นเมื่อวาน
หลังจากที่

แล้วก็พอมาวันรุ่งขึ้นน้องเหมือนมีอาการดีขึ้นนะคะแต่ว่า
แต่ว่าก่อนวันวันที่เข้าห้องไอซียูอะได้มาเยี่ยมแล้วแล้วน้องอาการไม่ค่อยดี
พอพออาการไม่ดีแล้วเมื่อวานวันก่อนมาแล้วน้องเริ่มแบบเหมือน เหมือนอาการดีขึ้น
เหมือนหน้าตาอะไรสดชื่นขึ้นนะคะ
แล้วก็พอมาเมื่อวาน ตอนเที่ยงก็ยังโอเค
เพราะเรามาเยี่ยมเที่ยงถึงบ่ายโมง
แล้วพอมาสักบ่ายสามคุณหมอก็โทรโทรให้ ญาติพ่อกับแม่รีบมา

ก็คือน้องมีอาการอาเจียน
อ่า ปนเลือด

ถ่ายประมาณสองครั้ง
แล้วก็เยอะมาก ใช่ค่ะ

แล้วคือทำหนึ่งคือทำให้น้องตัวเหลือง
สองคืออาจจะหมดแรงเพราะอาจจะเสียเลือดใช่ค่ะ
แล้วก็ อืม เพลีย

น้อง ก็ยังรู้สึกตัวเหมือนเดิม

นี้อาจจะเป็นเพราะว่าออกซิเจนไม่พอก็เลยต้องให้ออกซิเจนแล้วน้องก็เลยแบบเหมือนคุยไม่สะดวก ก็ก็ถามกับ
คุณพยาบาลว่า น้องงอแงไหมเขาก็บอกว่า น้องไม่ได้งอแง
แล้วก็ช่วงนั้นก็คือถามหาพ่อถามหาแม่
แม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวคุณแม่มา
แล้วก็เราตอนนี้ก็นอนพักผ่อน
กังวลมากเลยเกี่ยวกับอาการของน้อง เพราะว่า
อาการไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยจะโอเคใช่
ก็เหมือนอาการต้องต้องดูวันต่อวันวันต่อวันเลย
อย่างวันนี้เป็นอย่างนี้วันนี้ดีขึ้น
พรุ่งนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเหมือนจะขึ้นขึ้นลงลง
วันนี้ดีขึ้นพรุ่งนี้แย่อะไรอย่างนี้
คือเราก็ต้องเหมือนสแตนบายรอโรงพยาบาลโทรมาตลอด
คุณแม่มีวิธีสร้างกำลังใจให้ตัวเองยังไงบ้าง กำลังใจ
กำลังใจจริงๆแล้วมามาจากแฟนคลับของน้อง
หลายคนมากเลย inbox หรือโทร หรือไลน์
หรือ คอมเมนต์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ไม่เคยไม่เคยที่จะไปไปเปิดไปเปิดอ่าน
เพราะว่าเราไม่มีเวลาอยู่แล้วเราต้องคือดูแลลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอช่วงไหนที่แบบว่าลูกหลับอะไรเงี้ยเราเอามานั่งเปิดดู
ก็รู้สึกว่าบางคนก็ ส่วนใหญ่จะเป็นให้กำลังใจ
เราก็มามองว่า เออ ในเมื่อคนอื่นเขาพยายามให้กำลังใจเราอะ
แต่ถ้าเราแบบ ไม่ไม่เห็นถึงกำลังใจเขาอะเออเราเราจะสู้ได้ยังไง
เพราะว่าอย่างน้อย ไม่ใช่ว่าน้องกายต้องสู้คนเดียวเราต้องสู้ด้วย
ถ้าน้องกายน้องกายน้องกายสู้คนเดียวแล้วเรามัวแต่เสียใจมัวแต่ไม่สู้
น้องไม่รู้จะเป็นยังไง ก็พยายามบอกลูกว่า
น้องกายมีกำลังใจเยอะมากน้องกายมีกำลังใจ ทุกที่เลยนะลูกอะไร
คือเล่าให้เขาฟังเขาก็จะแบบพยักหน้า
แล้วก็พยายามบอกว่า น้องกายต้องสู้

เขาก็จะรู้ค่ะรู้แบบหนูอยากหนูอยากกลับบ้านหนูอยากไปเล่นรถไฟไหม
เขาก็จะ อ๋อ อยากไป งั้นหนูต้องกินยา งั้นหนูต้องสู้
บางทีเขาต้องต้องเจาะเลือดปกติเด็กจะต้องร้อง
ก่อนที่เขาจะเริ่มเจาะเราก็จะต้องมาบอกเขาละ
หนูเจ็บนิดเดียว ถ้าหนูถ้าหนูไม่ยอม หนูจะเจ็บนาน
แต่ถ้าหนูยอมให้คุณหมอเจาะ หนูเจ็บนิดเดียว
ประมาณนั้นเขาก็จะฟังเราเขาก็จะยอมให้คุณหมอเจาะ
สมมุติว่าเขาพยายามอยากจะมองเนาะเด็กอยากรู้ว่าคุณหมอจะทำอะไร
เราก็บอกเขาว่าน้องกายหันทางนี้ครับดูการ์ตูน
ปล่อยให้คุณหมอทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องบอกเขา
คุณแม่ขอโทษนะคะคุณแม่มีท้อบ้างไหมคะเห็นอาการลูกแบบ
บางวันก็ลงบางวันก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้รู้สึกแบบ ต้องลุ้นทุกวันเลยอะ
ลุ้นว่าน้องมีไข้ไหม น้องอาเจียนไหม
หรือน้องแบบ กังวลมากกังวลกังวลทุกวัน
ไม่ไม่คือเหมือนแบบอย่างช่วงนี้น้องอยู่ในห้องไอซียู
เราก็ต้องกลับบ้านไปพักผ่อนที่บ้าน
จริงแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เราอาจจะได้พักผ่อนเต็มที่
แต่มันไม่ใช่อะ มันเหมือนแบบ กลับไปก็กังวล
กลับไปก็เหมือนไม่มีเวลาไม่มีเวลาที่จะพักผ่อน
พอเห็นพระพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเรารีบตื่นแล้ว
เพื่อที่จะดูเวลาว่ากี่โมงแล้วเราต้องทำอะไรบ้าง
แล้วเราต้องต้องเตรียมตัวรีบมาหาน้องมานั่งมานั่งรอ
เพื่อที่จะไม่ให้เวลามันอ่ามันมันถ้าถ้าเกิดเราเรา
เข้าเยี่ยมเที่ยงอย่างเงี้ยแล้วถ้าเรามาเที่ยงครึ่ง
เราก็มีเวลาอยู่กับลูกแค่สามสิบนาที
ก็ต้องรีบทำทุกอย่าง เขามีถามไหมคะคุณแม่ว่าน้องเป็นอะไรทำไมหนูต้อง
เจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราถามหนูเจ็บไหม เขาก็บอกว่าเจ็บ
แต่เราก็บอกงั้นหนูอดทนนะลูกหนูเป็นลูกผู้ชายหนูต้องอดทน
เขาก็จะพยักหน้า แต่ว่า ไม่รู้นะ อันนี้อันนี้สังเกตจากอาการของน้อง
บางครั้งเขาเจ็บอะอย่างบางทีเราเจ็บปวดท้องหรือปวดอะไรอะ
เราก็จะแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะ อืมพอเราอ่าเหมือนแบบน้องก็จะเป็นอย่างเงี้ย
พอเวลาเขาหายป่วยเขาก็คายเราก็เลยแบบเอ๊ะทำไมลูกเป็นแบบนี้
เราก็เลยถามหนูเป็นอะไรอะน้องกายหนูเป็นอะไรหนูปวดท้องเหรอ ปวดท้องอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงน้องไม่ได้พูดอะไรได้มากขนาดนั้นน้องเพิ่งสองขวบกว่าเองนะคะ
แต่น้องก็เหมือนแบบพยายามบอกปวดตรงนี้แล้วหนูกำมือทำไมอะหนูหลับตาทำไมอะลูก
หนูปวดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ พอฟังแล้วรู้สึกโอ้โห ขนาดเด็กยังยังรู้จักเจ็บแล้วยังรู้จักแบบบีบมือ
พอหายปวดก็คลายอย่างเงี้ย อืม คือหัวอกคนเป็นแม่ค่ะเวลาที่เห็นลูกเจ็บขนาดนั้น
คุณแม่มีวิธีรับมือยังไงอะ ก็ส่วนใหญ่ มันก็ต้องมันก็ต้องทนดูอะ
เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เราไม่รู้ว่าเขาเจ็บตรงไหน

แต่ว่าดีที่ที่มีมีมี มีคนช่วยดูอะค่ะ เขาจะ เขาจะเหมือนแบบพยายามถามน้องบ่อยๆ
กายเจ็บตรงไหนเจ็บอะไรเงี้ยแต่แต่ถ้าเราเราเห็นแบบ
สมมุติว่าบางครั้งคุณหมอต้องมาทำอะไรที่มันเจ็บอะ เราก็จะไม่อยู่ตรงนั้นละเพราะเรามันมัน
จริงมันต้องอยู่ให้กำลังใจจับมือลูกอะไรอย่างนี้
แต่บางครั้งเราอยู่ทนไม่ได้

จริงมันทนไม่ได้หรอกคนเป็นแม่
เหมือนแบบเห็นลูกเจ็บตรงนั้นอะเขาก็ต้องบอกหมอคุณหมอพอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่อยากบอกคือเราปล่อยให้หมอทำเราเชื่อหมอเราอยู่ฝั่งหมอ
เพราะว่าคุณหมอบอกว่า ถ้าคุณแม่อยากให้น้องหายคุณหมอต้องต้องอยู่เข้าข้างหมอ
ต่อให้น้องเจ็บให้น้องอะไรก็คือเป็นหน้าที่ของของคุณหมอ
ที่คุณหมอจะต้องรักษาเพราะว่าเราช่วยอะไรไม่ได้
อาหารทางสายยางนี่ก็จะเป็นพวกแคลเซียม เป็นพวกโปรตีนไขมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ที่เขากำลังที่เขาให้อยู่
ก็ยังยังคงเดิมอะยังเป็นเหมือนเดิม
ที่น้องถึงแบบมีอาการ เราอาจจะรวมกับแคลเซียมโปรตีนเกลือแร่อะไรอย่างเงี้ยลงไปข้างในแบบ
ที่เหมือนจะตอบสนองกับคีโมที่ให้ไป ใช่ค่ะ

แม้กระทั่งเราหวียังไม่ติดผมติดหวีมาเลย
อันนี้ วันนี้ เมื่อวานกับวันนี้เริ่มเริ่มเริ่มร่วง
เริ่มร่วงเริ่มร่วงบ้าง แต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่
แต่ก็คิดว่าถ้าน้องหายดีแล้ว
หมายถึงว่าไม่ใช่น้องหายดีน้องดีขึ้น
จะโกนโกนผมให้เขาเลยจะได้ไม่ต้อง
เหมือนบางครั้งผมร่วงมันไม่ได้ร่วงทีเดียวหมด
ตรงนี้ไม่ร่วง ตรงนี้ไม่ร่วงอะไรเงี้ย
ก็คือจะเป็นอีกแนวหนึ่งเลย
แม่ตั้งใจไว้ยังไงบ้างกับการรักษาว่าถ้าน้องหาย

เป็นการแบบแก้เคล็ดบวชหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ

ก็เคยคุยกับทางครอบครัวว่า

เข้าปหนึ่งเนี่ยเริ่มรู้เริ่มรู้
หมายถึงว่าเริ่มทำอะไรด้วยตัวเองแล้วเนี่ย
เราก็จะแบบปิดเทอมต้องให้ไปไปเลยนะเนี่ย

เพราะว่าจะเป็นคนสอนลูกให้ลูกลุยๆอะ

เหมือนสอนให้ทุกอย่างคือให้เขาทำด้วยตัวเอง

ว่าถ้าน้องหายมาปกหายมาปกติแล้วก็อยากจะให้เขาไปบวชเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มันต้องต้องต้องต้องไปอะ
เพราะว่าปกติแล้วที่บ้านก็ไปกันอยู่แล้ว
กะว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าน้องถ้าน้อง โตขึ้นอีกสักหน่อย
ก็อยากพาไปปฏิบัติธรรมด้วย

คือมันต้องมีอะมันต้องไปอยู่แล้วอยาก
อยากให้น้องไปแต่ขอให้น้องหายดี
แม่ได้มีไปบนไปอะไรมาไว้บ้างไหมคะ?

อาจจะไปขอพรหลายที่เลยค่ะ
อาจจะแทบทุกที่ที่แฟนคลับทุกคน แนะนำมา
เพราะว่าเราคิดว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เสียอะไรมาก
อีกอย่างหนึ่ง มันเป็นความสบายใจของเรา
ถ้าเราไปแล้วเรารู้สึกสบายใจ
คือคือไปไปแทบจะทุกที่
ที่ที่พอแฟนคลับเราอ่านปั๊บ

อย่างน้องอาการดีขึ้นเราไป

ไปทุกอย่าง

อยากให้คุณแม่ฝากขอบคุณแฟนคลับที่แบบส่งกำลังใจมาให้น้องอะไรอย่างเงี้ย

ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับของน้องทุกคนนะคะ

ที่ให้กำลังใจที่ส่งกำลังใจไม่ว่าจะเป็น
ปัจจัยการช่วยการช่วยค่ารักษา

ขนมอาหารของเล่น

เรารู้สึกว่าเหมือนแบบ

ญาติพี่น้องของเราเงี้ยที่แบบว่า
ซึ่งเราไม่รู้จักกันเลยแต่ว่า
อยู่ดีๆเขาก็แบบยื่นมือมา
ให้ความช่วยเหลือยื่นมือมาช่วยเหลือเราอย่างเงี้ย
เรารู้สึกแบบดีใจค่ะที่
เหมือนเป็นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
แล้วบางคนให้กำลังใจถามอาการถาม
ให้กำลังใจทุกวันเนี่ยเราก็
เปิดอ่านทุกวันนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ตอบ
ทุกข้อความเพราะว่าบางครั้งกำลังจะตอบอยู่เนี่ย
เดี๋ยวน้องก็เรียกเงี้ยเราก็ต้องลุกขึ้นก่อน

แล้วอย่างในเรื่อง ไอ จี เราก็จะให้
น้องอีกน้องอีกคนนึงเขาเป็นคนดูแลต่อไปเลย